อยากจะไปหากินอะไรที่มันไม่ซ้ำซากจำเจหน่อยสิคะคุณค่ะ

น่ากินน่าทานเห็นแล้วเปรี้ยวปากอยากกินสตอเบอรี่
ผมว่ามันไปได้ดีกับกล้วยด้วยนะคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นเจเพื่อสุขภาพทานได้แบบไม่มีเบื่อ
ชื่อว่าเมนูอาซาอิโบ
อาซาอิเป็นพวกแบบเบอรี่ใช่

อีมันเป็นแบบผลไม้ตระกูลเบอรี่
ผมนึกว่าเปิดมามีฟงมีฟองด้วย

อาซาอิของเขาจะแช่แข็งเตรียมน้ำเปล่าไว้
แล้วก็มีกล้วยหอมและผลไม้ตระกูลเบอรี่

สตอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่และแบล็คเบอรี่
แล้วปั่นทุกส่วนผสมเข้าด้วยกันครับ
ปั่นเสร็จทำไงเทใส่ปาก
กินเลยเดี๋ยวก่อนเทใส่ถ้วยก่อน

เออใส่ชามใส่ถ้วยก่อนนะครับ
และตกแต่งด้วยผลไม้สดก็มีพวก
ผงคาเขาดิบแล้วก็ธัญพืชตามความชอบ

อาซาอิโบอาโซดิเบ อาบาดิบีเอโบดาบา

สามารถรับประทานเป็นมื้ออาหารหลักหรืออาหารว่างก็ได้
โอ้ดี คุณเชฟครับเชฟบัวเจ้าของร้าน
เล่าว่าลูกค้าของที่ร้านมาสั่งเมนูนี้เนี่ย
เป็นกลุ่มผู้รักสุขภาพนะครับและเป็นกลุ่มที่ต้องการควบคุมน้ำหนักด้วย
รวมไปถึงกลุ่มผู้ที่ถือศิลป์กินเจอาหารมังสวิรัติ
ทานได้หมดเลยสนใจก็ไปร้านนี้ได้บอกเลยว่าอยากทานเจไปร้านนี้
รับรองไม่จำเจอย่างแน่นอน
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน ยูนิคเจ็ดสิบเจ็ดตั้งอยู่ริมถนนแสงชูโตตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เปิดก็เก้าโมงเช้าไปจนถึงสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหกโมงครึ่งนั่นเอง
และปิดทุกวันพฤหัสบดีอุ้ยนี่เห็ดเหรอเนี่ย
อืมอันนี้มันเหมือนเป็นสาระเป๋า ใช่ไหม เป็นซาลาเปาเห็ดปะ
น่าจะมีอีกมากมายหลายเมนูเพื่อสุขภาพ

เจ็ดนะฮะจะได้เห็นเมนูอื่นเขาด้วยโอ้โหเปิดมาไส้ทะลักมากเลย
ไส้เห็ดเหมาะกับช่วงกินเจเลยนะ
ได้โปรตีนด้วยได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตน่าทานจริง